มาที่สุรินทร์ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมกลับไปที่สุรินทร์อีกรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับพิธีเปิดงานช้างงานประจำปีของชาวสุรินทร์
ก็ต้องจัดใหม่กันอีกรอบนึงนะคะหลังจากภาพเหตุการณ์
พิธีเปิดเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่า
เพราะว่าทั้งชาวสุรินทร์เองแล้วคนที่ได้พบเห็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีลักษณะไม่เหมาะสมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์
วันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลออกมาแถลงข่าวเลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าตนเองมีความตั้งใจและเจตนาดี
และยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศัยศาสตร์
แต่อาจจะมีบุคคลที่เคยกระทำผิดมาร่วมอยู่ในพิธีดังกล่าวด้วย
อาจจะทำให้ความรู้สึกหรือภาพที่ปรากฏ
เกิดความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาวสุรินทร์นะคะ
และวันนี้ตอนเก้าโมงครึ่งค่ะเมื่อเช้านี้เลย
ที่ลานพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมคณะและประชาชนค่ะ
ก็ได้ทำพิธีบวงสวงขอขมาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
และเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเมืองสุรินทร์

ผู้ว่าราชการก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะบอกว่าตั้งใจดีแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่ามีการเชิญบุคคลเหล่านั้นมาด้วยทราบล่วงหน้าแค่ห้านาทีเองนะคะแต่พอเกิดเรื่องไปแล้วก็ขอแสดงความรับผิดชอบค่ะ ท่านก็บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่าวันนี้ตอนทำพิธีก็ท้องฟ้าแจ่มใสแดดไม่ร้อนจัดเหมือนครับ วันก่อนนะคะ นับได้ว่า ฮะฮะ
พระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
ท่านก็เปิดรับคำขอขมาในครั้งนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ต่อไปทางเมืองสุรินทร์ก็คงจะมีแต่
ความสงบร่มเย็นรุ่งเรืองนะคะ